มาดูความเคลื่อนไหวฝากฝั่งของคนที่อยู่ฝั่งหมวดจรูนบ้าง

โอ้โหเมื่อวานนี้สามทหารเสือคุณผู้ชม
ก็มีทนายสิทธาทนายตั้มเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีนายอัชริยะรวมถึงอีกคนนึง
เราไม่ได้เห็นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ
แต่หลังจากนี้น่าจะเกี่ยวข้องแล้วคือทนายรณรงค์นั่นเองนะคะ
นี่แหละเมื่อวานเขาไปนัดเจอกันนอกสถานที่
เป็นเหมือนกับภารกิจสามทหารเสือสัญจรนะคุณ
คนก็สงสัยนะสามกุญสือเขามารวมตัวกันทำไม
มีนัยยะสำคัญอะไรเกี่ยวกับคดีนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะนี่เป็นการรวมตัวกันเฉพาะกิจ

ใครที่ดูผ่านทางเพจเฟซบุ๊คของทั้งสามคน
ก็จะเห็นการไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊กด้วยนะคะ

ใช่ค่ะก็มีทั้งทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
นายรณรงค์แก้วเพชรแล้วก็นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะ
ไปกันที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
คนก็เลยถามไงว่าเอ๊ะมารวมตัวกันแบบนี้
จะต้องการวางแผนอะไรเกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้านหรือเปล่า
ซึ่งทั้งสามคนก็บอกนะคะบอกว่ามาคราวนี้ไม่ได้มีนัยยะอะไรเลย

หลังจากที่ทำคดีหวย สามสิบ ล้านมาตลอดเกือบสี่เดือนนะคะ

มันอดไม่ได้จริงคุณผู้ชมที่จะพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันเรื่องเกี่ยวกับคดี

โดยเฉพาะกรณีที่ครูปรีชาพร้อมกับเจ๊บ้าบินเนี่ย
เดินหน้าไปร้องกระทรวงยุติธรรมแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รับกรณีนี้เป็นคดีพิเศษเพราะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ซึ่งพอถามนายอัจฉริยะ นายอัจฉริยะวิเคราะห์แล้วก็ฟันธงเลยนะคะ
จบเลยจบข่าวอะตอนนี้เหลืออะไร
ก็บอกแล้วว่าก็ผมแนะนำไปแล้วให้ไปหานายกเลยทีเดียว
ไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้องไปอีกหลายที่เสียเวลา
ทีนี้ก็ต้องเหลืออะไรเหลือสารพระภูมิ เพราะว่า
ไม่ได้เขาไม่นับถือนี่ก็ตอนนั้นชวนไปศาลหลักเมืองเขายังไม่ไปเลย

เพราะว่ามันเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเขาแล้วไง
เนี่ยค่ะเขาก็ไลฟ์กันเมื่อคืนนี้ก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ
มีตลอดการไลฟ์เนี่ยก็มีชาวบ้านมีประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยมาแวะ

ใช่ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยทนายตั้มก็วิเคราะห์ถึงแนวทางการต่อสู้
คดีของทางฝั่งครู ทั้งในประเด็นที่ครูเนี่ยบอกว่ามีหลักฐานเด็ด
เป็นคลิปคนเก็บสลากแล้วก็ตัวครูก็ค่อนข้างมั่นใจมากในคดีแพ่ง
ซึ่งจากการให้สัมภาษณ์ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ครูมักจะอ้างบอกว่าให้รอคำตัดสินจากศาลแพ่ง
เรื่องนี้ทนายตั้มก็อ่านเกมนะคะ
บอกว่าการเดินสายร้องเรียนตามหน่วยงานต่างเนี่ย
เหมือนเป็นการยื้อเวลาเพื่อให้คดีอาญาจบหลังคดีแพ่ง
เพื่อให้สารแพ่งจะได้ไม่นำข้อวินิจฉัยจากสารอาญามารวมด้วยค่ะ
เกมที่เขากำลังจะเดินอยู่เขาอยากจะให้คดีอาญาเนี่ยช้า

แต่ว่าก็ดูเหมือนเดี๋ยวตำรวจก็คงจะ สืบสำนวนเรียบร้อยแล้วแหละนะ
ก็รอส่งอายการอย่างเดียวแหละแล้วถ้าเกิดว่าคดีนี้ขึ้นสู่ศาลเนี่ย
คดีอาญาเนี่ยเขาน่าจะจบอะเพราะว่าหลักฐานตำรวจเขาแน่นมาก
แน่น จนคิดว่าอาจจะขึ้นไปรับสารภาพบนศาลด้วย

ที่บอกว่าผมมีพยานแล้วผมก็มีคลิปด้วยจบไหมจบไหม

เอาคลิปมาดีกว่าบอกว่ามีคลิปคนเก็บได้อยากเห็นในตรงนี้มากเลย

อันนี้มันก็เวอร์ไป คนเก็บได้เนี่ย เอ้า
ก็เขาบอกมีอะมี ก็ออกมา ถ้ามันถ้ามันมีขนาดนั้นนี่ก็คงคงเปิดมาแล้วแหละ
ไอ้คลิปที่บอกเห็นลุงจรูนเก็บได้ นะ
ที่ว่าชื่ออะไรชื่อตาอีทอะ

แล้วก็มีคลิปที่บอกว่า เมียลุงจรูนเก็บได้

แล้วก็มาตอนหลังบอกว่าไม่ใช่เมียแล้วเป็นลุงจรูนเก็บได้

ตอนแรกผมนึกว่าพี่จะบอกว่าตั้งแต่มาช่วยพี่ตั้มทำคดีเนี่ย
ผมมีศัตรูเพิ่มมากี่คนพี่รู้ไหม

ชีวิตบ้านปลายสบายแล้ว

มีแต่เรื่องเครียดๆนะครับผมก็เลยร่วงหมดเลยนะครับ ไม่ไม่ได้ว่า
ไม่ได้ว่าอะไรนะคือมันล้านโดยธรรมชาติ
แต่ไม่เป็นไรหรอกหัวล้านแล้วเป็นคนดีไม่ได้หัวล้านแล้วเป็นคนชั่วนะ

แล้วนอกจากนี้นะคะทั้งสามก็ได้พูดถึงบรรดาทีมพยานของฝั่งครูปรีชา
ว่าให้การเท็จหรือว่าช่วยกันสร้างพยานเท็จอาจจะทำให้กลายเป็นผู้ต้องหาเสียเอง
ไม่ว่าจะเป็นกรณีของเจ๊เซียมนะคะมีการอ้างว่าได้ข้อมูลมาจากคนสนิทของป้าลาวัล
ซึ่งเป็นภรรยาของหมวดจรูนบอกว่าป้าลาวัลเล่าให้ฟัง
ว่าสามีของเธอเก็บลอตเตอรี่ได้แล้วก็ถูกรางวัล
รวมถึงกรณีคนขับรถของธนาคารก็คือในแผนที่เป็นพยานปากสำคัญ
ให้การว่าเห็นได้ยินเสียงคนตะโกนว่าใครทำลอตเตอรี่ตก

เห็นคนที่คล้ายกับหมวดจรูนเก็บลอตเตอรี่ได้ที่ตลาดเรสซิตี้นะคะ
แล้วเนี่ยคนขับรถเนี่ย ทำไมถึงเก่งกาจ เก่งกาจ อ่าทำไมถึงเก่งกาจที่ขนาดว่าไปไปร้องไม่พอยังไปฟ้องผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไป อ๋อในแผนน่ะเหรอ
ฟ้องท่านผู้บังคับการกองปราบ แถมแถมบอกว่าเจ้าผมพ่วงไปด้วยนะ เป็นผู้ต้องหาสนับสนุน จริงๆ ผมอยากจะบอก
ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผมว่าเขาน่าสงสารนะเขาเหมือนกับว่าโดนหลอกอะตอนเนี้ยเอาใช้งานอะ แล้วเดี๋ยวพอหมดประโยชน์ของพวกเนี้ย
โดนเขี่ยทิ้งแล้วเขาจะรู้สึกเลยว่าหลังจากนี้เขาจะต้องโดนอะไรบ้าง
แล้วเจ๊เซียมล่ะ เจ๊เสียมหนีไปแล้ว
เจเซียมเจอตัวยัง อะ ไม่เจอ ไม่เจอแต่จริงๆก็อยากให้กองปราบไปสอบเจเซียมนะเอาให้เอาให้หนักเลย ว่าวันนั้นนะใครเป็นคนคลิปอะใครเป็นคนกดถ่าย วันนั้นอยู่กับใครบ้าง เออเอามัดเอาให้อยู่อีกคนนึงเลยไม่งั้นเดี๋ยวไอ้นี่อาจจะอยู่ๆไปศาลก็ได้ เออ อืมใช่ผมว่าผม